ในเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะสำหรับคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงอย่างโหดเหี้ยมที่โคราช
ตำรวจบอกว่าต้องรวบรวมหลักฐานเพิ่มต้องสอบปากคำเพิ่ม
เพื่อให้ได้มาซึ่งมูลเหตุจูงใจอย่างแท้จริง
คนร้ายเป็นทหารไปชิงอาวุธสงครามในค่ายทหารแล้วก็มาก่อเหตุ
พบทบก็ยอมรับว่าสาเหตุก็คือคนร้ายไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้บังคับบัญชา
ประเด็นที่เรานำเสนอมาอย่างต่อเนื่องก็คือคาดว่ามูลเหตุจูงใจสำคัญก็คือ
เรื่องของการกู้เงินสวัสดิการทหาร
มันมีช่องโหวที่ทำให้เกิดเงินทอนแล้วตัวคนร้ายไม่ได้เงินทอนในส่วนนั้น
แล้วก็อัดอั้นตันใจจนเกิดการคลุมคลั่ง
ก็ยิงผู้บังคับบัญชาแม่ยายผู้บังคับบัญชา
และในหน้าที่เขาร่วมกันในเรื่องของการกู้ยืมเงินเนี่ยแหละค่ะ
คือหลักโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่กองทัพ
เขาจัดทำเพื่อให้สวัสดิการกับกำลังพลที่อยากจะซื้อบ้าน
โครงการมีหลายรูปแบบมีทั้งร่วมกับกรมธนารักษ์
ที่ดินราชพัสดุมีทั้งที่ดินของเอกชน
กรณีนี้มันเป็นที่ดินของเอกชนที่คนร้ายเนี่ยเขาไปกู้เงินจากสวัสดิการทหาร
แต่กู้เงินเกินจำนวนของราคาบ้าน
บ้านก็เป็นโครงการของนางอนงแม่ยายของผู้บังคับบัญชา
ผู้บังคับบัญชาเป็นคนเซ็นรับรองความประพฤติ
แล้วก็มีในหน้ามาช่วยด้วยบอกว่าจะได้กู้ได้
แล้วก็กู้เกินมาส่วนต่างทางสวัสดิการเขาก็ให้ทางเจ้าของบ้านสิ
ให้ทางนางอนงแต่ส่วนต่างตรงเนี้ย
คนร้ายเขาบอกว่าเขาไม่ได้เงินตรงนี้มันก็เลยเป็นปัญหา
แต่ตอนนี้ค่ะมีทหารชั้นผู้น้อยหลายนายนะคะ
แล้วก็เป็นอดีตทหารไปแล้วก็พร้อมมาให้ข้อมูลกับเราว่า
เขาเจอปัญหาเดียวกันกับที่คนร้ายเจอ
อนงคนนี้แหละแม่ยายของผู้บังคับบัญชาของคนร้ายนี่แหละ
เขาทำโครงการขึ้นมามันมีบ้านหลายหลังไงคะ
แล้วหลายคนก็เจอปัญหาในลักษณะเดียวกัน
เพราะขบวนการนี้มันมีปัญหาตั้งแต่เรื่องของผู้บังคับบัญชาที่ต้องเซ็นรับรอง
เป็นการรับรองความประพฤติของทหารที่จะกู้เงิน
มีทั้งเรื่องของไอ้โครงการนี้เจ้าของโครงการก็ดันเป็นเครือญาติ
กับผู้บังคับบัญชาที่ต้องเซ็น แล้วก็มีในหน้ามาวิ่งเต้น
ด้วยบอกว่าทหารไม่ได้กู้ได้ทุกนายนะจะกู้ได้เนี่ยเดี๋ยวช่วยนะ
มันก็มีลักษณะในหน้าเข้ามาดังนั้นส่วนต่างตรงเนี้ย
มันเป็นการได้เงินทอนกันเป็นทอดทอดมันก็เลยเกิดปัญหา
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะจากข้อมูลที่เราได้มาจากอดีตทหารชั้นประทวนนายหนึ่ง
เขาออกจากราชการไปแล้วนะคะเริ่มที่นางอนงเป็นเครือญาติของนายทหารระดับสูง
ทำโครงการบ้านและที่ดินแต่ก่อนจะทำโครงการไปกว้านซื้อที่ดินมาก่อน
เป็นที่ดินรกร้างซื้อมาราคาถูกค่ะเป็นไร่ข้าวโพดไร่มัน
แล้วก็มาเกลี่ยพื้นที่ปักเสาไฟรังวัดทำโฉนด
ประกาศขายให้กับทหารชั้นประทวนที่สนใจ พอมีทหารชั้นประทวนสนใจ
ก็จะไปทำสัญญากู้กับโครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์
ซึ่งทหารชั้นประทวนก็มีความต้องการที่ต่างกัน บางคนอยากได้บ้าน
อยากได้ที่ดินเพื่ออยู่อาศัยบางคนอยากได้เฉพาะที่ดิน
ก็จะเอาไปใช้การอย่างอื่นไปเงินที่เหลือส่วนต่างเนี่ย
ก็ไปซื้ออาวุธปืนเป็นการส่วนตัวหรือไปตกแต่งบ้านอะไรต่าง
ความต้องการมันต่างกัน นางอนงในฐานะเจ้าของโครงการ
ก็จะเป็นผู้เดินเรื่องเอกสารให้ทั้งหมด โดยถ้าผู้กู้
ก็คือทหารชั้นประทวนไม่ว่างนางอนงก็จะเสนอว่าก็ไปแลกเวรมา
แล้วก็มาเก็บเงินที่นางอนงเลยทีเดียวคือถ้ารีบเดี๋ยวนางอนงจัดการให้
ว่างไม่ว่างจะติดขัดตรงไหนเดี๋ยวจัดการให้
คือไอ้ตอนที่จะให้เซ็นให้กู้ให้ได้เนี่ยจะมีลักษณะแบบเร่งรีบมาก
แบบทหารคนนี้ไม่ว่างถึงขั้นจะออกเงินค่าแลกเวรใช่ จะออกเงินให้
ไปหาคนมาจ้างเขาอยู่เวรแทนไปรีบไปเซ็นกันก่อน
ก็ต้องมีผู้บังคับบัญชาเซ็นคือการเซ็นเนี่ยนะคะ
ก็คือไม่ได้เป็นการเซ็นเหมือนกับค้ำประกัน
ลักษณะของการกู้ยืมเงินอื่นอื่นนะคะครับผู้บังคับบัญชาที่ต้องเซ็นเนี่ย
เพื่อเป็นการเซ็นรับรองความประพฤติของทหารที่จะไปกู้
ว่าไม่ได้มีพฤติกรรมกินเหล้าเมายาเสพยาเสพติดมีพฤติกรรมดี
มีกำลังในการผ่อนเขาก็ต้องเซ็นแล้วนายทหารระดับสูง
ผู้บังคับบัญชาที่เซ็นให้ก็เป็นลูกเขยของนางอนงที่เป็นเจ้าของโครงการ
มันก็พันกันไงฮะเป็นเครือยาศกันแบบนี้ค่ะ
พอเซ็นเสร็จเอกสารครบโครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห
เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ประเมินราคา ตรงนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งช่องโหวเรื่องของการประเมินราคา
มันเป็นช่องโหวตที่เกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าบางทีประเมินราคาสูงเกินจริง
เพื่อให้ได้เงินกู้สูงแล้วมันก็จะมีส่วนต่างเยอะ
สมมุติบ้านหนึ่งล้าน ถ้าเกิดมีช่องโหวตตรงนี้ขอกู้ล้านห้าได้ไหม
เมินราคาสูงได้ไหมอยากจะมีส่วนต่างอีกสักห้าแสน
มันก็จะมีช่องโหวตตรงนี้ที่มีการจ่ายเงินกันเรียรัยบายทาง
ก็แล้วแต่ว่าทหารคนไหนยดอะไรจะกู้ได้เท่าไหร่
อย่างทหารที่ก่อเหตุเนี่ยคนร้ายคนนี้เขากู้ได้ล้านห้า

ก็คือขั้นตอนการกู้เนี่ยค่ะมันก็เหมือนกับเราซื้อบ้านแล้วก็กู้ธนาคารนั่นแหละ ครับ
ก็คือไปกู้มาบางคนก็กู้เกินราคาจริงบอกว่าจะเอาไปตกแต่ง
แต่พอได้เงินมาจากจากการกู้เงินเนี่ยค่ะ
เงินตรงนี้เขาก็ไม่ได้ให้กับคนกู้โดยตรงถูกไหม
เขาก็ไปให้กับเจ้าของบ้านเจ้าของที่ที่เอามาขายก็คือนางอนงโครงการที่เป็นเอกชนอะ
แล้วนางอนงก็ต้องเอาส่วนต่างราคาที่กู้เกินมาได้คืนให้กับคนกู้
เพราะคนกู้เขาก็ต้องไปผ่อนไง
แต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้ไอ้เงินทอนตรงนี้ไม่ได้
พอไปถามว่าอ้าวบ้านมันล้านหนึ่งส่วนต่างตั้งห้าแสนกู้มาล้านห้า
ก็ขอส่วนต่างคืนสิผมเป็นคนกู้ผมเป็นคนผ่อน
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันไม่ได้เงินตรงนี้เนี่ยค่ะ
พอไปทวงถามก็โบยกันไปโบยกันมาทวงถามบ่อยก็เกิดปัญหาขึ้น
อันนี้เป็นลักษณะของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
การกู้กลุ่มเนี้ยมันเป็นการกู้เพื่อขอรับเงินทอนเลย
จะบอกเลยฮะว่า แรงจูงใจในการซื้อเนี่ย มันมาจากการเรื่องของเงินทอน
เป็นโปรโมชั่นในการกู้ในการซื้อขาย เป็นช่องว่างในการโกงกัน
ก็คือการประเมินอันดับแรกมันต้องมีการทุจริตก่อน
ทุจริตก็คือคุณประเมินค่าสิ่งปลูกสร้างพร้อมที่ดินตรงนั้นสูงเกินจริง
ผู้ประเมินนี่แน่นอนอยู่แล้วว่า จะต้องได้รับเพราะว่า
ไม่อย่างนั้นประเมินที่ดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอน
อดีตนายทหารชั้นประทวนคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าอยากจะให้ทหารชั้นผู้น้อยนายอื่นที่ถูกโกงในลักษณะแบบนี้
โดยเฉพาะถูกโกงจากนางอนงคนเดียวกันคนนี้
ให้เข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
คืออดีตนายทหารชั้นประทวน

เขาบอกว่าก็คือคนกู้เนี่ยพอเข้าสู่กระบวนการผ่อน
ตามถามเงินเดือนในระบบราชการ
มันก็จะเหมือนกับการกู้เงินทั่วไปคือก็ต้องผ่อนอยู่ดีไงคะ
ถึงแม้ว่าเงินทอนจะได้หรือไม่ได้นึกออกมา
คือคนที่เขาเปิดเผยข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่า
ที่ว่าให้ไปฟ้องร้องเนี่ยมองแล้วชนะยาก
เพราะว่าคือถามว่าทางกองทัพที่หรือว่าทางผู้ที่เขาให้เงินมากู้
ให้เงินกู้มาเนี่ยตรงนี้เขาไม่ได้เสียหายหรอก

หักจากเงินเดือนของทหารที่มากู้
อันนี้มันเป็นความยินยอมพร้อมใจของทหารที่กู้
ที่รู้อยู่แล้วว่าจะกู้เท่านี้แล้วเดี๋ยวไปรอเอาเงินทอนส่วนต่างกัน
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไม่ได้เงินทอน
ค่ะการฟ้องร้องตามกระบวนการของกฎหมายเนี่ยก็คือจะต้องไปฟ้องร้องตัวคนที่เขาไม่ให้เงินอะ

ก็อันนั้นก็ต้องไปไล่กันแต่ถ้าถามว่าเอาทางกองทัพเสียหายตรงไหนไหม

หักเงินเดือนจนครบจำนวนที่กู้ไปเนี่ยอันนี้ไม่ได้เสียหายหรอก
ถ้าจะเสียหายก็คือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนแล้วมันทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในการเนี่ยฮะเอารัฐเอาเปรียบกัน
ค่ะทางกองทัพก็บอกว่าคือเหมือนกับว่าขั้นตอนของเขาอะมันเป็นขั้นตอนตามปกติ แต่ปัญหามันเกิดก็คือตัวเจ้าของโครงการนี่แหละที่ไม่ให้เงินส่วนต่างจาก ที่คนกู้เขาไปกู้ได้มา ครับ
หรือมีภาคเอกชนมาหาผลประโยชน์จากเรื่องแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ภาคเอกชนคือโครงการนี้มันมีมันมีภาคเอกชนที่เข้ามามีส่วนร่วมได้ เขาบอกว่าบางโครงการที่เอกชนมามีส่วนร่วมมันก็ไม่ได้มีปัญหา ครับ
ใช่ แต่บางโครงการบางพื้นที่มันมีปัญหาโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เนี่ยที่โคราชเนี่ย ครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลจาก ทหารคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาเคยซื้อที่ดินจัดสรรโครงการสวัสดิการทหารจากนางอนงเหมือนกัน นะฮะแม่ยายของผู้พันที่เป็นผู้บังคับบัญชาของคนร้ายนะครับ ซึ่งทหารคนนี้บอกว่าอืม
ที่ค่ายสุรนารีเมื่อหลายปีก่อน โดยเขาได้ซื้อเฉพาะที่ดินนะซื้อที่ดินอย่างเดียวจากโครงการของนางอนงเป็นที่ดินที่อำเภอปักธงชัยแล้วก็มีนายพิทยาแก้วพรมในหน้าที่ถูกคนร้ายยิงสาหัสตอนนี้นี่แหละ เป็นคนที่แนะนำแล้วก็จัดการเป็นตัวกลางให้ ค่ะ
โดยนางอนงโฆษณาว่าที่ดินที่เขาจะซื้อเนี่ยเป็นเงินกู้สวัสดิการ
ถ้าไปซื้อแล้วจะมีเงินทอนซึ่งเขาเองเนี่ยยอมรับว่าต้องการหาเงินไปซื้อปืน
ก็เลยทำเรื่องกู้เงินสวัสดิการมาสองแสนบาท
เพื่อไปซื้อที่ดินแปดสิบตารางวาของนางอนงนะฮะ
คือมันอาจจะเป็นที่แบบโอ้โหห่างไกลอะแปดสิบตารางวา มันสองแสนอะกู้มาได้นะครับ
นางอนงก็บอกว่าโอ้โหสบายเดี๋ยวกู้มาเนี่ยสองแสนเนี่ยเดี๋ยวมีส่วนต่างให้แปดหมื่น
เพราะราคาที่จริงเนี่ยมันแสนสองนะฮะเขาก็ไปกู้มาสองแสนได้เงินกู้มาแล้ว
พอถึงเวลา เงินจำนวนแสนสองเนี่ยมันก็ไปอยู่ที่นางอนง
ตามที่ตกลงกันว่าไอ้ที่ดินราคาจริงเนี่ยมันคือแสนสองแต่เงินทอนแปดหมื่นเขาไม่ได้
เขาต้องการเอาเงินทอนแปดหมื่นตรงเนี้ยไปซื้อปืนอืมเขาจะได้ที่ดินกับได้เงินทอนแปดหมื่นนะ
เพื่อเอาแปดหมื่นไปซื้อปืนนางอนงก็ได้แสนสองไปในฐานะคนที่ไปหาที่ดินมาให้เขา
และระหว่างนั้นที่เขายังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนะฮะนอกจากได้ที่ดินที่ต้องผ่อนเนี่ย
ต้องถูกหักเงินเดือนไปก็คือเดือนละ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท
ถูกหักเรื่อยมานะ เงินแปดหมื่นเงินทอนก็ยังไม่ได้นะ
จนผ่านไปสองปีเขาตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันที่ดินผืนนี้เขาไม่เอาละ
เขาขายคืนให้กับนางอนงก็ได้นะ คือเขาจำเป็นต้องเอาไปใช้
เอาเงินไปใช้อะต้องการเงินสดอะ ก็ต้องการห้าหมื่นบาท
แต่นางอนงไม่รับซื้อฮะบอกว่าซื้อก็ได้แต่ซื้อสี่หมื่น
เขาก็ตกลงก็ได้ ขายที่ดินให้นางอนงทั้งที่ยังต้องผ่อนอยู่นะ
ยังต้องผ่อนกับกองทัพอยู่นะผ่อนสวัสดิการอยู่อ่า
แต่ว่าต้องการเงินสดก็ขายให้นางอนงสี่หมื่น
แต่นางอนงก็ให้มาแค่หมื่นเดียว ก็ต้องพยายามติดต่อทวงเงินอยู่
อนงก็บ่ายเบียงตลอดเดี๋ยวโอนให้มั่งไม่อยู่บ้าง
สุดท้ายก็ไม่ได้เงินที่เหลือฮะ
ผมอยากขายที่ดินคืน ทีนี้ก็ ก็ แกถามว่า ขายคืนเนี่ยผมแกถามว่าจะเอาเท่าไหร่ผมว่า ป้าจะให้ผมคืนเท่าไหร่แกบอกว่า เขาลูกบอกว่าจะเอาเท่าไหร่ผมว่า ครับ
ให้แค่สี่หมื่นก็ก็ผม
หาป้าที่บ้านมา ไปหาป้าที่บ้านโดยเอา
โฉนดที่ดินที่ผมถือไปด้วยแล้วไปฝาก

จำนองไว้กับป้า แล้วก็ป้าก็ให้เงินผมมาหมื่นเดียว
ส่วนส่วนที่เหลือเนี่ย อีกสามหมื่นเนี่ย
ผมก็ทวงหลายรอบหลายผมทวงจนแกก็บาด
ว่า ป้าติดประชุมมั่งป้า อยู่ประเทศนอกมั่ง

ก็แกก็ไม่โอนให้สักทีจนจนผมเนี่ย จนผมเกียดรวม อ่า

เขาบอกว่าเขาทวงแล้วทวงอีกไม่ได้นะฮะ
ตรงนี้นะครับก็พยายามไปขอคืนตอนนั้นนางอนง